วันนี้แหละครับผมจะได้อธิบายฮะ

เรื่องเรื่องนั้นเลย ค่ะ

หนักใจมาตั้งแต่ประมาณสักสองสามขวบเนี่ย
ตั้งแต่รู้ตัวว่ามันขนาดนั้นนะ
ผมก็ผมจริง ผมก็แอบ
ผมก็แอบขำเหมือนกันนะผมก็แอบก็แอบขำที่แบบ

หมายถึงว่าของเราแบบก็มีดีขอขอโชว์บ้างอะไรอย่างนี้นะ

จริงแล้วก็คือเราอยู่ในกองถ่ายเนี่ยผมเล่นกับพี่อู๊ดพี่แจ็คพี่ตั้มไอ้ตั้มเดอะสตาร์เก้าด้วยอะไรเงี้ยคือแก๊งผู้ชายเนี่ยเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่เพียงแต่ว่า มัน
คือเราแกล้งกันคือจริงมันมีอะไรที่หนักกว่านี้ที่เราแกล้งกัน
แต่มันเป็นความลับระหว่างลูกผู้ชายด้วยกันอันนี้

แล้วทีนี้มันก็เลยแพร่กระจายไปทั่วทวิตเตอร์
ตอนนั้นเราเผลอหรือยังไง
ก็เลยนอนนอนเล่นอยู่บนแคล่

อะไร พี่ตูมตามยังไม่ตื่น ผมหลับตาพักสายตาเฉย

พี่แจ๊คไม่ได้ไม่ได้ทำนะพี่อู๊ดเนี่ยมาทำ

คือต้องขอบคุณพี่อู๊ดนะครับที่เป็นคนปั้นผมนะฮะ
ปั้นขึ้นมานะครับในวันนี้นะครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติหำนะครับวันนี้นะฮะหำตูมตามบักตูมตามนะครับ

คือผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าพี่มดพี่มดดำจะเอาไปลงโซเชียล
คือจริงประเด็นคือว่าพี่แจ๊คเนี่ยเขาก็สนิทกับพี่มดอยู่แล้ว
พี่แจ๊คก็เลยแบบถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้พี่มดบอกว่า
ส่งลูกชายมาให้ดูอะไรอย่างนี้ก็แบบทักทายธรรมดา
เพราะว่าผมก็คุยพี่มดเรื่อยอยู่แล้วอยู่ดีโผล่สตอรี่ผมแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มดเอาไปลงสตอรี่เหรอ?
ผมก็เลยทักว่าพี่มดครับผมเขินครับผมอายครับพี่มดอย่าทำอย่างนี้ครับ
พี่มดบอกว่า ดีแล้วแหละไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกรู้ไหม
กระเทยเขาหิวเธอทั้งประเทศ ผมก็แบบ
จริงๆตอนที่ตอนที่พี่อู๊ดเขามาปั้นเราเนี่ยเรามีสยิวกิ้วไหมตอนนั้น ผม อย่า มีทำหน้าทำตาฟินอะไรอย่างเงี้ย ฟินไปด้วยนะเออ เธอไม่ขัดขืน เรามีอารมณ์ร่วม เธอเห็นด้วย ไม่ ไม่ ไอช็อต ไอช็อตหน้า

แล้วก็มันก็มีบ้างที่ทักทายเข้ามาแบบแปลกนะครับแต่ว่า

มันมีอยู่แล้วครับจริงในผมเชื่อดาราผู้ชายนะครับ
ผมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกมันก็คือเราเรา
ผมไม่ถือโทษโกรธเครื่องไงเราก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขา
แล้วก็แบบเขาขำก็มีให้ผู้จัดการดู
ดูนี่ดิเขาทักมาอย่างนี้ดูนี่ดิมันแบบอย่างนี้ก็ขำเฉย

ก็แบบว่าขอจับบ้างอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่น
บางทีเราไลฟ์สดอย่างนี้ครับก็มีแบบมาพูดจาอะไรแบบอย่างนั้นอะ
แต่ว่าแต่ผมก็เออไม่เป็นไรหรอกก็ช่างเขาอะไรอย่างนี้

ผมก็มีส่วนครับ รับรับมือกับพวกเขายังไงบ้าง

ปล่อยไปเพราะว่าเราไม่ไปตอบโต้อะไรเขาอยู่แล้ว

อย่างนอกจากแบบมี inbox แล้วแบบชีวิตจริงนะคะมีไหมคะ?

ชีวิตจริงแบบมีคนแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ยตัว จู่โจม อะไรอย่างเงี้ย จู่โจมเหรอ?

ผมจะอยู่บ้านออกกำลังกายอยู่บ้านอะไรอย่างนี้

ในยามที่ต้องออกงานอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ

เพราะว่าโควิดระบาดอยู่ครับผมครับก็

พวกเรายังแบบ save ตัวเองอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

กระแสมันเปรี้ยงขนาดนี้อยากจะเดินหน้าต่อเลยไหมคะ?

คนหิว ดู

ไม่ได้มองหน้าเราแล้วเวลาเรา
ก็

แต่ว่า แล้วแต่
ครับผมครับครับ งานเซ็กซี่มาเลยไหมคะ
ไม่คืองานเซ็กซี่เหรอครับ

มันแล้วแต่โอกาสและวาระครับ

แต่ผมเรียกว่ามันเป็นงานถ่ายแบบ
แต่คงไม่ถึงขั้นแบบ

หรือแบบโพสต์ที่มันออกไปแนวสื่อแบบนั้น ผมไม่ชอบนะครับจริงแล้วผมไม่ได้ไม่ได้ชอบให้มันเป็นภาพลักษณ์แบบนั้น
คืออย่างน้อยการที่เราจะถอดเสื้อหรือทำอะไรก็ตามมันก็ดูเป็นแค่แบบผู้ชายคนหนึ่งแค่นั้นพอครับ
ไม่ได้ต้องการจะสื่อไปทางแบบ
หรือว่าให้ใครมามาลุกล้ำเราแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราต้องคิดเยอะมากขึ้นไหมครับกับการแบบเล่นกิจกรรมอะไรแบบนี้กับเพื่อนๆในกอง ก็เล่นปกติเหมือนเดิมครับเพราะสุดท้ายแล้วผมก็มองเจตนา
แต่เพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งบทเรียน

เพราะว่าเพราะว่าคนมันไม่เข้าใจเหมือนที่พวกเราเข้าใจ
ครับ ความสัมพันธ์กับ หนูเล็กเนาะก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง นี่ครับยืนอยู่ตรงเนี้ยครับ

น้องรักคือเป็นน้องที่เราอยู่ในสังกัดเดียวกัน
อยู่ในโมเดลลิ่งเดียวกันผู้จัดการเดียวกัน
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือผมเป็นพี่ใหญ่ครับ
ผมก็จะมีการให้คำปรึกษาน้องหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่

คือมันสนิทมันสนิทมากคือ
เพราะว่าผมเป็นพี่ชายเขาในการนับถือกัน
มันก็สนิทแบบมันไม่ได้คิดอะไรครับ

แต่เราซีเรียสไหมคะเพราะว่ามีคนแบบมา
ว่าแบบ อ่าเราอีกเอาแบบยังไง

ผมมีนะแต่ว่าต่างคนต่างทำงาน

มันอาจจะไม่ได้แบบอยากทำด้วย

ผมอยากไปขี่ม้าผมอยากไป ต่อยมวย

อย่างเช่นไปปาร์ตี้กันไปเจอกันอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นวันสบายชิวเนี่ย
ผมก็เจอน้องที่เป็นน้องผู้หญิงบ้างอะไร
แต่ว่ามันเป็นมันก็คือน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ใช่ครับ ผมว่า อะไรนะฮะ ไม่มีไม่มีครับ กลางกองเหรอครับ ไม่ได้มีอะไร กลางกองอีกเนาะ ไม่ได้เกิดกลางกอง

ครับครับผม เรียกว่าไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เลย พัฒนายังไงครับ
คือถ้าถามว่ารักรักน้องไหมรักน้องครับเพราะว่าเขาเป็นน้องน้องสาวผมครับ
คือใครอยู่ในสถานะอะไรแค่นั้นเองครับ
คือน้องก็คือน้องเราก็ชัดเจนเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากกว่า
การแค่แบบพี่น้องต้องรู้จักกันยังไง

ไม่บอกครับ อยากรู้อีกแล้ว

ไม่มีคือยังตอนนี้ก็คุยทั่วไปครับ
จริงแล้วก็ มันคงยังไม่ถึงเวลาที่มันแบบ
มันต้องแบบกับเรื่องนี้จริงแล้วก็

เพราะว่าผมก็เพิ่งแบบหนักหนามาอะไรอย่างนี้ครับ

คนเก่าๆนี่คนเก่าๆถามว่าคุยไหมก็มีทักทายกันบ้างครับเพราะว่า เราสุดท้ายเราก็เป็นคนร่วมวงการเดียวกันอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เราก็ยังเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันได้ครับ
ในสิ่งที่ผิดพลาดไปมันก็ขอโทษกัน
ก็คือสิ่งที่เราใจต่อกันแล้วก็พูดกันตรงว่าแบบ
ผิดอะไรไปมันก็ต่างคนต่างล้มทุลักทุเลกันมาหมดนะครับ
แล้วก็มาถึงจุดนี้คือเราจะมัวไปอยู่กับอดีตก็ไม่น่าจะดีครับ
ก็เลยแบบก็เดินทางกันใหม่ดีกว่า
ว่าจะมีรักครั้งใหม่ต้องเลือกมากขึ้นไหมอะคะ

ผมรู้สึกว่ามันยากด้วยครับ
มันยากด้วยที่จะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต
เพราะว่าเราจะถามตัวเองเยอะมาก
เราจะมันไม่ได้ห่วงแค่เขา

ห่วงในทุกเรื่องว่าต่อไปนี้

มันก็ต้องเดินทางไปในทางที่มันชัวร์จริงครับ
ถ้าไม่ชัวร์จริงเราอย่าไปให้มันเกิดเรื่องแบบนั้น

ก็เลยแบบช่างใจค่อนข้างเยอะมาก

แล้วก็ค่อยดูไปอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวขอตรงตามแป๊บนึง เอาเลยจ้ะ
ก็ทางนี้นะจ๊ะ

อันอันแป๊บนึง